ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงสามทุ่มกว่าที่ผ่านมานะครับ
เหตุไฟไหม้นะครับตอนนี้ก็กำลังลุกไหม้อยู่
กำลังเข้าพื้นที่ช่วยเหลือกันอยู่นะครับนี่ฮะทุกผู้ชมครับ

ในช่วงเวลานี้อยู่นะครับ
เพลิงยังไม่สงบนะฮะ อืม
อยู่ใกล้กับตลาดใหม่ดอนเมืองนะครับ
ถูกเพลิงลุกไหม้ไปหกหลังแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่กำลังเข้าพื้นที่ไปดับเพลิงอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูบรรยากาศจากไลฟ์เฟซบุ๊คในช่วงเวลานี้หน่อยนะครับ

ตื่นตระหนกตกใจแต่อย่างใดตอนนี้ไม่มีการลุกลามแล้วเจ้าหน้าที่สามารถล้อมเพลิงได้นะครับทุกด้านก็ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องทุกท่าน

เพลิงไหม้ ในพื้นที่ของใครที่ได้รับความ
เสียหายก็เตรียมนะครับข้อมูลเอกสารหรือบัตรประชาชนนั้น
ให้กับหน่วยสงเคราะห์นะครับ

ของความเสียหาย แล้วก็มาเยียวยาเบื้องต้นให้กับพี่น้องทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวในวัน

ใครที่ยังไม่เข้าเกี่ยวนะครับ
น้องประชาชนทุกคนที่ในเขตดังกล่าวนั้นนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องทุกท่านทราบด้วยนะครับ ตอนนี้นั้นใครที่ยังไม่ข้องเกี่ยวนะครับ ก็อย่าเข้าในพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับ ลุกไหม้และลุกลามต่อไป
เป็นเหตุเพลิงไหม้นะครับที่

ย้ำอีกครั้งนะครับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้
เกิดขึ้นสามทุ่มกว่าเกือบสี่ทุ่มนะครับ

ใกล้โรงเรียนจารุจินดาซอยเชิด
วุฒากาศเจ็ดที่เขตดอนเมืองนะครับ

เบื้องต้นมีบ้านเรือนที่ปลูกติดกันหลายหลังเนี่ยนะครับ

ยังไม่มีรายงานเรื่องของตัวเลขผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
หรือว่าผู้ติดค้างอยู่ด้านในนะครับ